ไปหาของกินอร่อยกันดีกว่านะครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาจะชวนไปทาน
หมี่น้ำแดงไก่น้ำแดงของยายยวน
ว่ากันว่านี่คือสุดยอดตำนานความอร่อยถึงเจ็ดสิบปี
อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงตลอด
กิน โอ้โห มันน่ากินน่าทานน่าลองจริง
แล้วร้านเขาบ้านนะคุณผู้ชมขายอยู่ตรงนี้ครับ
ร้านผัดหมี่ยายวนสาขาสองตั้งอยู่ข้างไปรษณีย์สาขา
ปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เขาว่ากันว่าเป็นผัดหมี่เจ้าเก่า

ขอบคุณครับน้องใบตองฮะก่อนที่ยายวนจะมาเป็นคนขายเอง
ปัจจุบันคุณจุธามาศนาคพวงหรือคุณหมิว
ท่านเนี่ยนะเป็นทายาทผู้ที่สืบทอดสูตรผัดหมี่น้ำแดงของยายยวนไง
ได้รับการสืบทอดมานี่ไก่น้ำแดงเขา

คือมันคือผัดหมี่โคลาสที่เอามาผสมผสานกับน้ำแดง

คุณหมิวเล่าว่าเป็นสูตรของคุณย่าที่คิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ตอนอายุสิบเจ็ดปี
ตอนนั้นคุณย่าอายุสิบเจ็ดปัจจุบันคุณย่าแปดสิบหกแล้วจ้า
ขายไม่ไหวไงเธอเลยนำสูตรผัดหมี่ของคุณย่ามาเปิดร้านผัดหมี่ยายวนสาขาสองเนี่ย
ตั้งอยู่ข้างปรายศนีย์ปักทงชัย
ขายตรงนี้ไม่ได้เพิ่งขายนะขายมานานสิบสามปีแล้ว
ลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาอุดหนุนเป็นประจำและเมนูเซอร์เด

ร้านนี้ครับนี่ก็คือไก่น้ำแดงรสชาติเผ็ดหวานกำลังดี
เลือกได้นะจะเอาปีกไก่หรือข้อไก่ และผัดหมี่น้ำแดงไข่นอก
ไข่นอกคืออะไรอะ อ่าเดี๋ยว
จะได้ดูอันนี้อันนี้แบบ ผัดแบบไข่ลงไปเลย
แต่แบบไข่นอกคือจะตอกไข่สดเนี่ยลงไปในชามเลยฮะ

ก็จะเป็นไข่แบบว่ากึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงใช่ไหม
มาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นคุณผู้ชมฮะ
เรียกได้ว่าเลือกได้นะจะเอาไข่สุกหรือไข่ดิบเลยก็ได้นะ
เวลาตอกลงไปราคาผัดหมี่สี่สิบถึงห้าสิบบาท
ส่วนไก่น้ำแดงขายปีกละยี่สิบห้าบาท
ข้อไก่เขาก็ขายแต่ขายเป็นถุงฮะถุงละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทเฉลี่ยแล้วนะเฉลี่ยแล้วนะ
ร้านนี้นะเห็นร้านบ้านแบบนี้นะแต่ละวันนะน้องใบตองคุณชิสา
ยอดขายวันละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท เด็ดจริงอะดูดิ
ไม่แดงตรงไหนเอาปากกามาวง ไก่น้ำแดงของจริงครับคุณผู้ชม โอ้แดงฉ่ำเลย มากนะ
ร้านนี้นะครับเปิดขายตั้งแต่เวลาบ่ายสามจนถึงสามทุ่มนะครับ
แล้วก็รับเหมานะงานนอกสถานที่ไปจ้างก็ได้นี่เวลาตอกไข่นอกลงไปมันจะเป็นแบบนี้
รสชาติเขาบอกว่าอร่อยจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับและยังมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีรสชาติแบบดั้งเดิมและรสชาติจัดจ้าน
ขายราคาห่อละยี่สิบห้าบาทสามารถนำไปผัดกินเองที่บ้านได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า หก เก้า สอง สอง สี่นะจ๊ะ
อยากกินผัดหมี่โคราชเลยตอนนี้